พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพที่สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
นกเงือกสายพันธุ์ที่หาดูยากอะค่ะ
มันกลับเข้ามาไม่ใช่ตัวสองตัวนี่เขาเรียกว่าเป็นฝูง

เป็นร้อยเหรอ ไม่มีเยอะอย่างเงี้ ร้อยตัวค่ะ
นี่คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็ตื่นเต้นนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราคนนอกพื้นที่อยากให้เห็นอยากให้ดู
เพราะนี่เขาตื่นตาและตื่นใจกันนะคะ
แล้วจุดที่ถ่ายภาพก็คือบริเวณใกล้ที่ทำการ
อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างที่นาทวีสงขลานะจ๊ะ
มันมาวันแรกเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
สมทบมาเรื่อยสมทบมาเรื่อย
จาก ห้า ตัว สิบ ตัวตอนนี้นับไปนับมา
ประมาณเกือบสองร้อยตัวเยอะที่สุดในรอบยี่สิบปี

พี่เบิร์ตนับเหรอคนในพื้นที่นับให้
ครับผม โอ้เนี่ยค่ะเป็นนกเงือกสายพันธุ์กรามช้างปากเรียบ
เป็นนกเงือกสายพันธุ์ที่หาดูยากแล้วนะคะ
คุณพระฤทธิ์นราชสริตกุลเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง
บอกว่าที่ผ่านมานกเงือกกรามช้างปากเรียบเนี่ย
เคยบินมาอยู่เหมือนกันเป็นฝูงเล็กสักประมาณเจ็ดตัวสิบห้าตัว
ไม่เคยปรากฏฝูงใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ในครั้งนี้เขาก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่
ลักษณะคือถาวรไม่ใช่ขาจรแล้วนะแบบถาวร
สังเกตได้จากอะไรหนึ่งจำนวนนกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย
นับตั้งแต่วันแรกคือ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
การที่นกออกไปหากินตอนเช้าเห็นไหม
ไปหากินตอนเช้าแล้วกลับมาพบค่ำแปลว่าอะไร
ภาพเหล่านี้สะท้อนคือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าจริงนะคะ
และไม่ใช่เฉพาะนกเงือกกลามช้างปากเรียบเท่านั้นนะคะ
ยังพบนกว่าที่เราไม่เคยเจอมานานแล้วด้วยกลับเข้ามาในพื้นที่
การที่นกที่หาดูยากในระยะใกล้เนี่ยมาอยู่ในพื้นที่
มันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่านะฮะ
อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
การที่มีนกหายากเข้ามาอยู่ในพื้นที่แบบนี้
จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะมันมีทั้งผลบวกแล้วก็ผลลบเหมือนกัน
ผลบวกผลดีก็คือเราจะได้เห็นไงว่าในพื้นที่ของเราเนี่ย
พื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์แล้วได้เห็นนกสายพันธุ์ที่หายากแบบนี้
แต่ผลร้ายก็คืออะไรรู้ไหมพวกสัตว์นักล่า
นักล่ามันก็จะเข้ามาในพื้นที่ได้เหมือนกัน
เพราะนกเหล่านี้มันมองเห็นได้ง่ายเห็นพิกัดของเขาได้ง่ายไงคะ

อันนี้อันไหนคะ นกเหรออันนี้เหรอมันมาประจำถิ่นแล้ว อันนี้นก
ดีแล้วฮะอยู่กันแบบนี้ ครับผมอบอุ่นดี ครับ นี่ อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้